สำหรับตอนนี้ที่เขาบอกว่ามันมีเรื่องของน้ำสมุนไพรหยอดตาใช่ไหม
คือเรื่องของสมุนไพรบางทีแพทย์แผนทางเลือก
แผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังคงมีเรียก
แต่ทีนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอน
แก่นเขาบอกเลยว่าอยากให้ระมัดระวังกันนะเรื่องพวกนี้
ไม่ใช่ว่าใครบอกต่อกันมาแล้วมันจะเชื่อได้
คือมีนางคำแงงสุวรรณะผู้เสียหายชาวบ้านโนนลานตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย
เธอที่เห็นเธอปิดตานี่ไม่ใช่แค่ตาเจ็บนะคะเธอต้องเสียตาข้างขวาไปเลย
คือต้องบอกว่าถูกควักลูกตาออกมาเลย
ไม่ใช่แค่เจ็บคือเธอต้องเสียไปเลยจริงเพราะอะไร
เพราะว่าเอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาหยอดตารักษาอาการตาต้อกระจก
ตามคำกล่าวอ้างของพนักงานขายค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยนางคำแงงไปซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อรักษาอาการปวดขา
ไปได้เดือนนึงก็รู้สึกว่าเออมันดีขึ้นก็เลยซื้อมาอีกขวด
แต่คราวนี้พนักงานขายบอกว่าเออขวดนี้ให้เอามาหยอดตานะ
เขาบอกว่าถ้าหยอดตาแล้วจะรักษาอาการเป็นต้อกระจกได้ด้วย
คุณยายอะเนาะก็ทำตามเพราะเห็นว่าเออกินแล้วขามันดีขึ้นจริงอะ
ก็เลยทำตาม
หยอดตาแต่ละครั้งเนี่ยมันแสบร้อน
ก็โทรศัพท์ถามพนักงานด้วยนะว่าทำไมหยอดแล้วมันแสบจัง
พนักงานขายบอกโอ๊ยเรื่องปกติยาย จนกระทั่งเธอหยอดเป็นครั้งที่หก

ก็เลยให้ญาติพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ตาของเธอเนี่ยติดเชื้อแล้วก็เยื่อตาทะลุด้วย
เธอบอกเธอตกใจมากเพราะหมอบอกเลยว่า
แก้อะไรไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือต้องผ่าตัดเอาตาข้างขวาทิ้งไปเลย
เพราะถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้เชื้อจะลุกลามเข้าสู่สมองและเป็นอันตรายต่อชีวิต
เธอก็เลยต้องผ่าตาข้างขวาทิ้งไปเลย
ล่าสุดญาตินางคำแงงก็นำคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ในวันที่พนักงานขายสองคน
นำเครื่องดื่มสมุนไพรเดินทางมาพบผู้เสียหายหลังออกจากโรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าดูคุณดู ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยค่ะ
นำน้ำสมุนไพรหยอดลงในตาทั้งสองข้างของชายที่สวมเสื้อสีชมพู
เพื่อเป็นการยืนยันให้กับครอบครัวว่ามันหยอดได้จริงมันไม่เป็นอันตราย
ชาวบ้านคนอื่นก็หายจากอาการตาต้อกระจกเมื่อหยอดตาด้วยน้ำสมุนไพรอันนี้
แต่ถ้าดูจากคลิปดีคุณผู้ชมดูดูคนเสื้อชมพู
เนี่ยเขาแบบ เขาก็หลับตาตลอดเลยนะไม่ลืมตา
คือเขามีอาการแสบร้อนที่ตาหลังจากที่โดนน้ำสมุนไพรหยอดไม่นานเนี่ย

คือต้องบอกสองคนนี้คือเป็นเซลล์เป็นเซลล์ขายไอ้เครื่องดื่มสมุนไพรที่ว่าเนี่ย
ก็ไปตามบ้านไปหาชาวบ้านชาวช่องชาวสวนชาวไร่ตามต่างจังหวัด
ว่าน้ำอันนี้กินปุ๊บสุขภาพดีรักษาโรคนั้นโรคนี้แถม
อดตาแล้วก็ทำให้ต้อกระจกหายด้วย
ไปฟังเสียงเขาหน่อยไหม โทษนะ

ก็คือลูกสิหยอดประจำ
ก็มีเครื่องเครื่องก็สิหยอดประจำเนาะ หยอดทางเทื่อสอง

ก็บ่ได้หยอดเรียงมือดอกกันหยอดก็ได้

สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นบอกเลยนะคะว่า
ตรวจสอบแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดนี้
ได้รับอนุญาตให้ผลิตถูกต้องได้ตามกฎหมาย
แล้วก็ได้รับการรับรองจากออยด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นการอนุญาตให้ผลิตน้ำสมุนไพรเสริมอาหาร
ที่ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค
ย้ำไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค
และไม่ได้อนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบอื่น
เช่นการหยอดลงในอวัยวะส่วนอื่นนอกจากการดื่ม
ที่ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ไปโฆษณาบอกว่า
หอดตาแล้วจะรักษาอาการต้อกระจกได้
ไม่เป็นความจริงและถือว่าเป็นความผิด

เพราะฉะนั้นขอเตือนไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ประชาชนอย่าหลงเชื่อคำอวดอ้างสรรพคุณแบบนี้
เพราะมันอาจจะเกิดเป็นอันตรายได้ถ้านำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
อย่าให้เราต้องสูญเสียอะไรไปโดยไม่จำเป็น
ย้ำว่าคุณป้าที่เขาเอานี้หยอดตา

ไม่อย่างนั้นมันจะติดเชื้อถึงสมองและอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ นะครับ